คุณผู้ชมคะมีคลิปคลิปหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมได้ดู
เตือนใจสำหรับการใช้รถใช้ถนนนะคะ
มีคนที่ขี่บิ๊กไบท์
ขี่มาด้วยความเร็วพอสมควรค่ะมาทางเลนขวา
แล้วก็มีผู้ชายวัยห้าสิบเจ็ดปีกำลังจะข้ามถนนพอดีนะคะ
จุดตรงนั้นไม่มีสะพานลอยไม่มีทางม้าลาย
ปรากฏว่ารถบิ๊กไบท์ไปเฉียวกับคนที่กำลังข้ามถนน
และคนขับบิ๊กไบค์เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามโมงของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

บริเวณจุดกลับรถที่หน้าที่ว่าการอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่
ร้อยเอกสุรพัฒน์เสขอรฤทธิ์ทหารสังกัดแผนกธรณี
แผนกเจาะปิโตรเลียมกรมพลังงานทหาร
ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์ค่ะมุ่งหน้าไปอำเภอฝาง
แล้วก็ไปเฉียวกับคนที่ข้ามถนนอยู่นะคะ
คนที่ข้ามถนนคือนายบรรลือเกียรติวิไลอายุห้าสิบเจ็ดปี
เนี่ยค่ะที่วงกลมสีแดงโอ้โหเนี่ยค่ะ เฉียวตรงนี้พอดี
นายบรรลือบอกกับเจ้าหน้าที่ว่ากำลังจะข้ามถนนไปซื้อเนื้อไก่
คนขี่รถบิ๊กไบท์ร้อยเอกสุรพัฒน์เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะคะ
ร้อยตำรวจเอกวิรัตเทพวงศ์พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชัยปราการ
เจ้าของคดีเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าจุดนี้ไม่มีทางม้าลาย
ไม่มีสะพานลอย นายบรรลือคนข้ามถนนก็บอกว่าก่อนข้ามก็มองแล้วนะคะ
ซ้ายมองขวาไม่เห็นมีรถก็เลยตัดสินใจข้าม
แต่ไม่ทันเห็นว่าบิ๊กไบท์มาด้วยความเร็ววิ่งมาเลนขวาค่ะ
ตามพระราชบัญญัติจราจรมาตรา สามสิบสอง ระบุไว้ว่าในการใช้ทางเดินรถ
ผู้ขับขี่ต้องใช้ความระมัดระวังไม่ให้รถชนหรือโดนคนเดินเท้า
ไม่ว่าจะอยู่ณส่วนใดของทาง และต้องให้สัญญาณเตือนคนเดินเท้าให้รู้ตัวเมื่อจำเป็น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กคนชราหรือคนพิการที่กำลังใช้ทาง
ขับขี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการควบคุมรถของตน
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ผู้ขับขี่เสียชีวิตนะคะก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อหาแต่อย่างใดค่ะ